ที่ระยองเนี่ยเขาต้องสั่งปิดน้ำตกสองจุดเลยนะ
อะไรอะน้ำหลากมามากพี่เบิร์ต
ที่คุยกันตั้งแต่สองสามวันนี้จำได้ไหมข่าวแบบนี้
คือช่วงนี้ครับน้ำตกถ้าจะไปกันจริงไปดู

นี่จุดที่นั่งดูเป็นพี่เบิร์ตจะนั่งดูไหม

สีของน้ำประหนึ่งเหมือนชานม
เห็นไหมสีขุ่นน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้
เกิดฝนตกหนักบนแนวเทือกเขาชะเมาเขาวง
ที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองค่ะเนี่ยเหตุการณ์เนี้ยเมื่อวาน
ตอนสักประมาณบ่ายสามอะค่ะแล้วน้ำมันขุ่นแบบนี้นั่นแหละ
เพิ่มระดับสูงขึ้นเรื่อยพัดถล่มสะพานปูน
ตรงน้ำตกเขาชะเมาใกล้กับที่ทำการอุทยานนี่นี่เนี่ย
กันอันตรายจากเหตุน้ำป่าดินโครนถล่ม
แล้วก็แจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รุ่มด้วยนะ
ต้องเฝ้าระวังอันตรายจากน้ำป่าที่ไหลหลาก

น้ำป่าเนี่ยมันยังหลากเข้าท่วมวัดเขาชะเมาบ้านเรือนชาวบ้าน
โดนกันไปสามหมู่ทั้งหมู่สองหมู่สี่หมู่เจ็ดนะคะ
ฝนมันตกมาต่อเนื่องสามชั่วโมงกว่า
มีใครเป็นอะไรไหมยังไม่มีตัวเลขรายงานนะคะ

ก็สั่งให้สำรวจความเสียหายของบ้านเรือนชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน
โอ้โหดูสิถนนพอมันเกิดเหตุแบบนี้
บางทีถนนสัญจรไปมาไม่ได้แล้ว
ก็ต้องหามาตรการในการช่วยเหลือในการเยียวยาบ้านเรือนชาวบ้าน
ได้รับผลกระทบด้วยนะคะ ครับ